ชีวาว่าของเจ้าของเขาหายไปเจ้าของประกาศว่าใครเจอให้รางวัลหนึ่งแสนบาท
ให้คนกินฟรีเจ็ดวันแล้วกันเป็นการตอบแทน
นี่น้องหมาตัวนี้โอ้โหตาแบ๊วใช่
ถ้าเป็นคนก็แก่แล้วล่ะครับคุณผู้ชมอยู่กันมานานนะ
เป็นชิวาว่าตัวผู้จุดสังเกตคือใบหูของมันเห็นไหม

แล้วก็ใส่สร้อยสีทองที่คออยู่ด้วย

คุณจินเจ้าของเขาเอาภาพนี้ไปโพสต์ตามหาในเฟซบุ๊ค

พาขึ้นรถไปจ่ายค่าน้ำปลาปลาที่ครองแปดปฐุมธานี
ก่อนจะเดินทางไปวัดหนองใหญ่ย่านสายไหม

จะให้รางวัลสินหมายน้ำใจ

หลังโพสต์ออกไปสิบห้าชั่วโมง

อุ้มออกมาให้เจ้าของหมานะครับนะฮะ

ก็เลยจับเอาไว้เพราะกลัวหมาใหญ่จะกัดมันตาย

ก็เลยโทรไปหาเจ้าของโพสต์คือคุณจิน

มันกระดิกหางหาใหญ่เลยครับคุณผู้ชม
เจ้าของน้ำตาคอกันนะฮะ
ไปดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยนะครับ

เดี๋ยวหนูขอใหม่

แป้งเสียใจกับคุณนะหนู

ขอร้องเอาไปเถอะค่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหมาใครหนูก็ไม่รู้หนูก็จับ ถ้าคุณน้าไม่เอาตังค์งั้นหนูสั่งก๋วยเตี๋ยวละกัน เดี๋ยวมันทำไม่ถึงพันอะ งั้น
ทำชุดใหญ่ให้หนูก็ได้ค่ะงั้นทำสองวันก็ได้ค่ะ นะคะงั้นหนูเหมาสองร้อยจะอะสองพันวันละพันสองวันโอเคนะคะ เดี๋ยวหนูจ่ายเงินไปก่อนเลยค่ะ ที่ฟัง
ยังเจรจากันอยู่นานก็ยังไม่ได้จบแค่
ที่เสียงที่ปล่อยไปนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าคุณป้า

เงินแสนนึงจะเอามาให้คุณป้าเขาไม่เอา คุณป้า ครับ

คือเขาเจรจาอยู่นานมากสุดท้ายคุณป้าเอางี้ หนูเอาเงินนั้นไปแบ่งให้กับลูกค้าสองคนที่โทรมาแจ้งหนูแล้วกัน

คุณป้าบอกคุณป้าก็ไม่เอายังไงคุณป้าก็ไม่เอา
ตอนแรกจะเหมาก๋วยเตี๋ยวสองวันสองพัน

เอาอย่างนี้เจ้าของหมาตัดสินใจ
หนูขอเหมาก๋วยเตี๋ยวป้าเจ็ดวัน

ทั้งเจ็ดวันนั้นละกันเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจป้า
แล้วป้าก็ได้เงินค่าเหมาก๋วยเตี๋ยวไป

โอ้โหคุณป้าครับประเสริฐเหลือเกินนะฮะ
คุณป้าไม่ขอรับเงินหนึ่งแสนบาทคนเดียว
แต่ให้ลูกค้าสองคนนั้นมาแจ้ง

มีแต่คนใจดีมาเจอกันนะในข่าวนี้นะ